อนกับพ่อลูกคู่นี้เดินกันอยู่ดีๆปรากฏว่าพ่อเนี่ยตกท่อไปซะอย่างนั้นอุ้ย
เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วช่วยได้หรือเปล่าไปดูกันหน่อยค่ะ
ดูกล้องวงจรปิดเลยคุณผู้ชมนี่บริเวณหน้าร้านขายเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเทรา
พ่อเสื้อน้ำเงินนะลูกเสื้อแดงเดินเดินไปตามประตู
แล้วตกลงไปทั้งตัวค่ะ คุณคะเป็นใครใครก็ใจหายแล้วเนี่ยลูกก็ช่วยดึงแขนพ่อขึ้นมา
ใจหายใจคว่ำจริงคือดีที่พ่อยังเกาะขอบปูนเอาไว้ได้อะคุณ
จุดนี้คุณผู้ชมค่ะย้ำกันอีกทีอยู่หน้าร้านขายเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง
ที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดฉะเชิงเศร้าอยู่ในเมืองเลยนะ
คือเราเห็นแหละว่าตรงที่เป็นฝาท่อระบายน้ำจะมีกรวยสีส้มวางอยู่ นะ ครับ
แต่เราก็ไม่ได้คิดไงว่ามันเป็นการเตือนว่าตรงนี้ห้ามเหยียบหรือยังไงถูกไหม
สุดท้ายเนี่ยพ่อก็ตกลงไปจริงๆจากนั้นเนี่ยก็มีคนที่อยู่แถวๆนั้นเขาเห็นก็รีบมาช่วยเหลือ ครับ
ช่วยกันดึงแขนคนละข้าง บางคนก็ถ่ายคลิปไป เออก็ไม่เป็นหลักฐานแหละ อ้าว โอ้
แต่กล้องวงจรปิดมุมนี้จับภาพได้ชัดเจนเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยจริง

ใช่ค่ะพอช่วยเหลือได้แล้วเนี่ยทางทีมข่าวเราก็ไปพูดคุยกับ
คุณสุบันซึ่งเป็นลูกชายของคุณปียะผู้บาดเจ็บนี่แหละ
เล่าให้เราฟังเลยนะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวคุณสุบันกับคุณพ่อกำลังเดินไป
บอกจะไปสั่งสติ๊กเกอร์คือสั่งทำสติ๊กเกอร์
เอามาแปะขวดน้ำอันชันที่ทำขายอยู่
ระหว่างนั้นเห็นรถเก๋งจอดอยู่ค่ะ
ก็เลยอะงั้นเดินเดินแอบไปแล้วกัน
เก๋งมันจอดเหมือนจอดบนหน้าร้าน

ใช่ก็หลบมาทางฝั่งฝาท่อระบายน้ำ
ซึ่งก็เห็นแหละนะแล้วเห็นว่ามีกลวยด้วย
แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันผิดปกติอะไรไง
คือมันเป็นกลวยอันเดียวที่ดูแล้วมันก็ไม่ชัดว่าห้ามไม่ให้เดินผ่าน
กมันไม่ได้กั้นเอาไว้แบบนี้มันวางไว้เฉยๆมันเหมือนเราเคลื่อนย้ายวางตรงไหนก็ได้ไง พ่อก็เลยเหยียบไปปรากฏว่าก็เสียหลักอะตกหายวูบลงไปเลยอะ ตอนนั้นนะคุณสุบรรณก็พยายามช่วยเหลือพ่อขึ้นมาด้วยตัวเองคนเดียว แต่ด้วยน้ำหนักพ่อ ที่ก็ค่อนข้างมีพอสมควรแล้วก็ความลึกของท่อก็ลึกมาเออ นี่ไง ครับ อืม กด้วย ไม่สามารถดึงขึ้นมาได้ก็เลยได้พี่ อืม
ที่อยู่แถวนั้นแหละค่ะมาช่วย พลเมืองดีนะหลายๆคนมาช่วยกันนะครับ ถูกค่ะอันนี้ก็ต้องชื่นชมและขอบคุณทุกคนที่อยู่แถวนั้นด้วย
นี่ถามว่าพ่อเป็นยังไงบ้างอาการเจ็บอะไรมากไหม
คุณสุบันบอกไม่เป็นอะไรมากนะก็มีปวดเคล็ดขัดยอกตามร่างกายนิดหน่อยเท่านั้นเอง
แต่ดิฉันว่าจิตใจจะหายใจคว่ำเหมือนกันนะ
คือถ้าเป็นผู้สูงอายุมีโอกาสที่จะบาดเจ็บง่าย
แล้วก็มีโอกาสจะบาดเจ็บมากกว่าเด็กแล้วก็คนที่มีอายุกลาง
เขาบอกว่าฝาท่อที่เกิดเหตุเนี่ยมันชำรุดเสียหายมาสองเดือนแล้วนะ
เดือนแล้วเหรอเออแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาให้ดูมาให้แก้ไขแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เหมือนเบื้องต้นเอากลัวยางแค่อันหนึ่งมาวางเอาไว้
แล้วที่ผ่านมาคุณวิการดาบอกว่ามีเด็กมาสะดุดล้ม

ซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าอย่างนั้นเถอะ

ทีนี้เราไปสอบถามทางเทศบาลเมืองฉะเชิงเซาเจ้าของพื้นที่
ท่านบอกว่าท่อที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นท่อที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการหล่อฝาท่อใหม่
เพื่อนำมาวางทดแทนนะคะส่วนสาเหตุที่ใช้เวลานาน
เนื่องจากว่าฝาท่อของเทศบาลเมืองฉะเชิงเซาชำรุดหลายอัน
แต่ละฝาขนาดไม่เท่ากันด้วยก็เลยต้องใช้เวลาในการสำรวจและหล่อขึ้นมาใหม่
ตอนนี้ค่ะก็ให้เจ้าหน้าที่นำแผ่นเหล็กขนาดใหญ่มาปิดปากท่อเอาไว้แทนฝาเดิมแล้ว
แล้วก็นำกลวยยางทีนี้วางครบสี่ด้านแล้วก็มีเทปมีอะไรเนี่ยกั้นด้วย
ตามภาพที่เห็นเอา อย่างนี้เลย
ไม่อยากใช้คำว่าวัวหายล้อมคอกนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วจริงค่ะ
งั้นขอฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่นะคะ คุณทำงานเต็มที่นะแต่ว่าภาระมันเยอะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเร่งมือหน่อยรวมถึงถ้าประชาชนหรือเราอยู่ใกล้พื้นที่ถ้า
ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วทางหน่วยงานยังมาไม่ได้เนี่ยเราก็ช่วยบอกช่วยทำป้ายไปสำรองแล้วกัน